ชาวประมงไปพบโลมา

ซึ่งเบื้องต้นคาดว่าตายมาแล้วนานกว่าหนึ่งสัปดาห์ค่ะ
ครับ โอ้น่าสงสารเขา

ที่ชาวประมงพบอยู่บนชายหาดบางปอ
ตำบลทุ่งใสอำเภอศรีชนนครศรีธรรมราช
ซึ่งคณะเจ้าหน้าที่นำโดยนายสมหมายชนละสินนะคะ
เป็นประธานหน่วยกู้ภัยสิชน
เดินทางไปตรวจสอบพบว่าเป็นโลมาสีชมพู
ไม่ทราบเพศความยาว สอง เมตร น้ำหนักมากกว่า ห้าสิบ กิโลกรัม
คลื่นซัดเขามาติดชายหาดค่ะประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วนะคะ

น่าจะตายกลางทะเลในช่วงมรสุมที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งโลมาสายพันธุ์นี้เป็นโลมาที่พบ
เฉพาะในอำเภอศรีชน แล้วก็อำเภอขนอมศรีธรรมนครศรีธรรมราชเท่านั้นนะคะ
เป็นโลมาที่สวยงามแสนรู้
ชอบอาศัยตามชายฝั่งปากแม่น้ำตลอดอ่าวขนอม
โดยแหล่งที่อยู่ประจำคือบริเวณอ่าวตะเล็ดและบ้านแหลมประทับนะคะ
ส่วนสาเหตุที่พบโลมาสีชมพูในอ่าวขนอม
เนื่องจากเป็นโลมาที่ต้องการหลบลมมรสุมพื้นที่อื่น
มาสู่บริเวณที่มีคลื่นลมสงบกว่า
และต้องการติดตามกลุ่มอาหาร
อาหารของเขาก็คือปลากดแล้วก็ปลาดุกทะเล
ล่าสุดเจ้าหน้าที่ประสานไปยังนายสันตินิลวัฒน์แล้ว
เป็นนักวิชาการชำนาญการกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งของสงขลา
เพื่อให้ดำเนินการตรวจสอบพิสูจน์
หาสาเหตุของการตายของโลมาสีชมพูตัวนี้นะคะ
ก็จะต้องตรวจสอบนะว่าเกิดจากเรื่องของตัวของเขาเอง
หรือว่าสภาพธรรมชาติใช่